แต่สาวคนนี้ค่ะความขาวเป็นเหตุจริง

ไปแอบอ้างขายคอร์สฉีดผิวขาวด้วยค่ะ
ใช้เธอนี่แหละเป็นตัวที่ดึงลูกค้า
เกรสเนี่ยไปพบคุณหมอที่คลินิกนี้
แล้วก็คุณหมอที่คลินิกใช้รูปของเกรส
ในคอร์สฉีดผิวขาว

เออขาวจริงนี่อยากฉีดด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
ความประมาณว่านี่ไงเกสก็ยังมาทำเลย
อะไรประมาณนั้นคุณกิ๊กก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ

งานนี้ค่ะอย่าหวังว่าสาวเกรซนั้นจะยอมอยู่เฉยเลยค่ะคุณ

ลักษณ์ธุรกิจอาหารเสริมของเธอเป็นอย่างมากด้วย
แล้วก็หากคลินิกดังกล่าวยังไม่หยุดการกระทำนะ
ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ

เกรสจะทำธุรกิจเกี่ยวกับตรงนี้แล้ว

แต่ว่ามันจะมีคนมาดิสเครดิตเราแบบนี้

แต่ว่าเขากลับเอาชื่อเสียงของเราไปขายคอร์ส
คือเกรสไม่เคยฉีดเลยสักครั้งในชีวิต

การฉีดผิวมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก

เขาไม่ขอโทษค่ะเพราะเขาไม่ยอมรับ

ต้องดำเนินตามกฎหมาย

ฟังดีไปฉีดสิวไม่ได้ไปฉีดผิวนะคะ

เข้าใจว่าเกรสเองก็ขายผลิตภัณฑ์

ถ้าเกิดว่าคนไปซื้อว่าเออกินของเกรซไหนบอกว่า กินแล้วขาวกินแล้ วดีใช่ไหมบำรุงผิวแต่ แท้จริงแล้วเจ้าของผลิตภัณฑ์ไปฉีดผิว เพราะฉะนั้นมันกระทบต่อธุรกิจของเธอ มากๆนั่นเอ่ งเธอก็เลยปรี๊ดแตกนะจ๊ะ เออ อะ ไป โอ้ค่ะ เอออืม อืมใช ยืนยันอ่ายืนยันว่าไม่เคยฉีดนะ คะ อืม